กันด้วยเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์นะฮะ
อืมแหมเรื่องทารุณ กรรมสัตว์อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ครับ
เพิ่งเป็นข่าวมากรณีไก่หลุมของหม่อมถนัดแดกใช่ไหมคะ
คราวนี้มันมีคลิปออกมาเป็นคลิปผู้ใหญ่บ้านคนนึงเนี่ย
คือเขาเอาตะกุดไปคล้องไก่แล้วหลังจากนั้นก็เอาไก่ไปเป็นเป้ายิง
ดูซิว่าไก่จะหนังเหนียวหรือเปล่าทดสอบของขลังว่ามันจะมันจะใช้ได้ผลหรือเปล่า
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนเลย
จริงคลิปนี้มันถูกลบแล้วนะแต่มีคนเขาเซฟเอาไว้ได้ทันแคปเอาไว้ได้ทัน
เดี๋ยวดูพร้อมกันค่ะดิฉันดูแล้วหดหูเหลือเกิน

เอาเลยครับขณะนี้มือปืนพร้อมแล้วครับ
ก็เดี๋ยว

ปืนชนเลย เออหามา เออ มาโมโหมาโมโห น่ะ ของขลังใช่ไหม ตายแล้ว อืม
คุณผู้ชมผู้ชายสามคนเขาเอา ตะกุด เชือกแดง เอาละครับขณะ นี้มือปืน พร้อมแล้วครับ

แล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นใช่ไหมไก่มันก็ร้องร้องร้องอะ
แล้วผู้ชายกลุ่มนี้เขาก็เอาไก่ไปเป็นเป้า
ทดสอบซิว่าตะกุดที่คล้องไปมันจะขลังหรือเปล่า
เอาปืนยิงไก่ทำแบบนี้

เขาก็เอามาโพสต์แล้วก็มีข้อความบอกไว้ว่า
ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พวกแขวนตะกุดให้ไก่
ซ้อมไล่ยิงเป้าสันทรายเชียงใหม่
ประชาชนก็มีการไปโพสต์ลงในกลุ่มแฉเชียงใหม่
แล้วก็ลบโพสต์ค่ะแต่มีคนแคปไว้ไง

เพราะว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ที่ชัดเจน
โดยทางด้านมูลนิธิก็มีการประสาน
กับนายศิวะทะนิกานนท์
เป็นนายอำเภอสันทรายให้ตรวจสอบผู้ใหญ่บ้านสันทราย
แล้วก็พวกปรากฏว่าพบว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
บ้านทุ่งยาวหมู่หนึ่งที่ตำบลสันทรายหลวง
ทีนี้ค่ะเขาก็เลยประสานนะ
ประสานไปยังพันธุ์ตำรวจเอกสุรพงศ์บุญยืน
ผู้กำกับการสพสันทรายให้ให้ทราบ
แล้วก็ขอให้กลุ่มคนเหล่านี้ได้มอบตัวด้วยนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็ถามไปยังผู้กำกับที่สันทรายค่ะ
ผู้กำกับบอกว่าคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง

แล้วผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาให้ข้อมูลนะคุณผู้ชมเปิดเผยทางโทรศัพท์
ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านเขาเดินทางอยู่ต่างจังหวัด
เขาบอกว่าคลิปนั้นเนี่ยเป็นภาพของผู้ใหญ่บ้านปรากฏด้วยก็จริง
แต่ตัวผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่คนยิงปืนผู้ใหญ่ก็ชี้แจงแบบนี้ค่ะ
ถ่ายไว้นานหลายปีแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางฝั่งเมียนมา
คือสังเกตทะเบียนรถได้ทะเบียนรถที่อยู่ในคลิปเนี่ย
มันไม่ใช่ทะเบียนรถของบ้านเรา ครับ
แล้วเรื่องนี้ เกิดขึ้นตอนที่ผู้ใหญ่เนี่ยเดินทางไปพร้อมกับกลุ่มเพื่อน
แล้วก็เจ้าของบ้านที่เป็นคนรู้จักอยู่ฝั่งเมียนมา
คือจะฆ่าไก่แล้วก็ปรุงอาหารเลี้ยงอยู่แล้ว
ทีนี้ผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าตัวเองก็เลี่ยงไม่ได้ตามมารยาท
ไม่ได้มีเจตนาจะทารุณสัตว์
ก็เรื่องนี้เนี่ยนะคะแจ้งกับทางในอำเภอสันทรายแล้ว
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหตุผลที่คนเอาคลิปนี้มาแชร์
แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับกรณีหม่อมถนัดแดก
ทำให้ผู้ใหญ่บ้านก็ได้รับความเสียหาย
เขาก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยทางผู้ใหญ่ก็ไม่ยอมเหมือนกัน
จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย
เมื่อกี้บอกว่าได้โทรศัพท์พูดคุยกับผู้กำกับใช่ไหม
แต่จริงแล้ววันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุด
เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านรายนี้
ก็คือนายกัมปนาศมณีศักดิ์ผู้ใหญ่บ้านทุ่งยาว

ก็ไปพร้อมทนายความนะ
ไปพบพนักงานสอบสวนที่สพสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อไปลงบันทึกประจำวันยืนยันความบริสุทธิ์
ทำให้เขาเสียหายด้วยโดยเขาเปิดเผยมาแบบนี้

คือเขายอมรับว่ามีภาพของเขาปรากฏร่วมอยู่ในคลิปด้วย
แต่คนที่ยิงไก่ไม่ใช่เขา
เขาไม่ใช่คนที่ยิงปืน
แล้วก็ชี้แจงอย่างที่คุณอริยาบอกเลยฮะ
ว่าคลิปดังกล่าวมันนานแล้วสามปีก่อน

เกิดขึ้นที่ฝั่งเมียนมาร์ที่เขาไปหาเพื่อนอะไรก็ว่ากันไป

สุดท้ายเขาก็จะไปแจ้งความกลับเหมือนกันนะครับ